รายงานสดอีกครั้งหนึ่งครับพาคุณผู้ชมไปที่ห้าง Terminal Twenty One
เข้าไปตรวจสอบพื้นที่ในห้างอีกครั้งหนึ่งเพราะมีรายงานว่าไปพบวัตถุต้องสงสัย

ตำรวจพบวัตถุต้องสงสัยนะคะภายในชั้นใต้ดินค่ะพบว่าเป็นหัวกระสุนอาวุธสงครามของคนร้ายซึ่งขณะนี้นะคะทางพิสูจน์หลักฐานอยู่ระหว่างการเก็บพยานวัตถุเก็บวัตถุพยานนะคะซึ่งอยู่ภายใต้ที่เกิดเหตุซึ่งต่อเนื่องเป็นวันที่สามแล้วค่ะ ตำรวจพิสูจน์หลักฐานชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดและตำรวจสืบสวน
ที่ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ของห้างนะคะว่าพบวัตถุคล้ายระเบิดเพิ่มเติมภายในห้าง
ซึ่งเป็นชั้นที่คนร้ายหลบซ่อนตัวอยู่และถูกวิสามันภายในชั้นดังกล่าว
โดยจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะวัตถุเป็นทรงกลมขนาดเท่าลูกปิงปอง
คล้ายระเบิดแต่เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นหัวอาวุธสงคราม
แต่ยังไม่ทราบ แต่ว่ายังไม่สามารถยืนยันชนิดได้
โดยภายหลังจากที่พบนั้นทำให้เจ้าหน้าที่ต้องสแกนพื้นที่ใหม่ทั้งหมด
เพื่อค้นหาวัตถุที่ต้องสงสัยที่คิดว่าอาจจะพบเพิ่มเติม
ตามชั้นต่างๆอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ
ด้านพลตำรวจโทภูลศักดิ์ ประเสริฐศักดิ์นะคะ
เข้ามาตรวจสอบในพื้นที่ในช่วงเย็นค่ะ
พร้อมกับเข้าไปดูภายในห้างอย่างละเอียดกว่าสองชั่วโมง
ซึ่งรายละเอียดต้องรอสรุปรวบรวมอย่างละเอียดอีกครั้ง
แต่ว่ายืนยันค่ะว่าไม่มีระเบิดอย่างแน่นอน
ขอประชาชนไม่ต้องแตกตื่น
ขณะที่วันนี้นะคะทางห้างสรรพสินค้าได้อนุญาตให้ผู้ประกอบการค้าต่างๆนะคะ
สามารถเข้าไปตรวจสอบทรัพย์สินของตัวเองได้แล้ว
แต่สามารถเข้าไปได้เฉพาะพื้นที่ชั้น หนึ่งถึงห้า เท่านั้น
เพราะว่าต้องมีการตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ
นอกเหนือจากนั้นนะคะบริเวณด้านหน้าห้างยังพบว่ามีประชาชนนะคะเดินทางมาวางดอกไม้
เพื่อไว้อาลัยและเขียนข้อความให้กำลังใจผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
ซึ่งหลายคนต่างพากันใส่เสื้อสีดำไว้ทุกข์ตามคำเชิญชวนของแฟนเพจชาวโคราชนะคะ
เพื่อแสดงความอาลัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขณะที่ยอดเงินบริจาคที่จังหวัดนครราชสีมานะคะเปิดบัญชีรับบริจาค
เพื่อช่วยเหลือเหยื่อในเหตุการณ์นี้ล่าสุดมีบริจาคแล้วกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ
โดยในวันนี้นะคะทางจังหวัดจะมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นก่อน
ให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตรายละ สามแสน บาทเพื่อจัดการศพเบื้องต้นนะคะ
โดยจะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดในแต่ละจังหวัดที่มีพิธีศพตั้งบำเพ็ญกุศล
เป็นผู้นำไปมอบให้อีกครั้งค่ะ
ส่วนทางห้าง Terminal Twenty One นะคะก็จะมีการเปิดให้บริการอีกครั้งในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะคะ
และก็จะมีการจัดทำบุญในครั้งใหญ่ด้วยเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิตด้วยค่ะ
และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ Terminal Twenty One ค่ะ